ไปดูเรื่องราวที่ชาวเน็ตเขาแห่แชร์
ความรักของคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง

ภาพแห่งความน่ารักแล้วก็เคล็ดลับ
ที่คุณตาคุณยายเขาอยู่คู่กันมานาน
แต่เขาคอยดูแลชีวิตซึ่งกันและกันนะครับ
ไปดูความประทับใจความรักของคุณตาคุณยายคู่นี้
ต้อนรับเดือนแห่งความรักกันด้วย
ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุ
ว่าได้ขับรถไปพบกับคุณตาคุณยายคู่นี้

ที่นั่งอยู่บนรถเข็นสำล้อไปหาคุณหมอ
โดยเดินมาไกลกว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตรแล้วนะคุณ
อายุหกสิบกับระยะทางนี้ก็
ใช่ไกลนะครับทั้งที่คุณตาเองก็แก่ชะลา
แล้วก็ดวงตามองเห็นเพียงลางเท่านั้น

ได้อาสาขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ

ทราบว่าทั้งคู่ค่อนข้างลำบากมีลูกอยู่สองคน
แต่ลูกได้อาศัยอยู่ด้วยกันก็ลูกไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ
ที่ผ่านมาต้องกินข้าวกับน้ำปลาประทังชีวิตนะคุณ
รวมถึงยางของล้อรถเข็นก็ขาดหมดแล้ว
ทางเจ้าของโพสต์จึงมอบเงินช่วยเหลือไว้ให้
พร้อมกับบอกด้วยว่าหากใครต้องการช่วยเพิ่มเติม
ให้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลหนองหงที่บุรีรำได้นะครับ
ค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งในรักแท้ของคุณตาคุณยาย
แม้ว่าจะมีวัยชราแต่ว่ายังดูแลกันและกันนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองหงเขาก็ยืนยันนะคะว่า
คุณตาคุณยายจริงมีลูกมีหลานดูแลอยู่เหมือนกันนะคะ
แม้ว่าจะมีลูกก็จะมีอาชีพรับจ้างฐานะยากจน
แต่ว่าก็ยังดูแลรวมทั้งได้รับความช่วยเหลือ
จากอบตและผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคเงินซ่อมแซมบ้านให้ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าคุณตานั้นเข็นคุณยายไปโรงพยาบาล
เห็นอยู่บ่อยครั้งแม้ว่าลูกจะพยายาม
บอกว่าอยากจะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
ใช่แต่ว่าคุณตาก็บอกว่าไม่ยอมนะคะ
คาดว่าน่าจะน้อยใจน้อยใจลูกหลานนะ
ผู้สูงอายุก็แบบนี้นะครับเราก็ต้องดูแลท่านให้ดี
คุณตาก็เลยเขาบอกว่าดึงดันจะเข็นรถพาคุณยายมาเอง

ซึ่งถ้ารวมจริงแล้วจากบ้านไปถึงโรงพยาบาลเจ็ดกิโลนะครับ
ดังนั้นผู้พบเห็นเขาก็เลยพาคุณตาคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ชาวเน็ตแห่ให้ความช่วยเหลือนะครับ